ตามข่าวกันอย่างต่อเนื่องช่วงนี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยจากเหตุการณ์ที่พระฟันผู้ชายคนหนึ่งที่เยาวราช
ใช่คือต้องบอกว่าแตกตื่นกันมากเพราะว่าคุณผู้ชมเยาวราชเนาะคนก็เยอะนะคะ

ฟันกันกลางเยาวราชเลือดนี่คือไหลอาบอะค่ะนักท่องเที่ยวเห็นต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด มกราคมนะคะ ก็มีกระแสข่าวออกมาต่างๆนานา
แหละว่าผู้ชายที่ถูกฟันไปยั่วยุไปท้าทายพระบอกว่าตัวเองนะมีของขลังฟันแทงไม่เข้า
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่ฝรั่งมาช่วยแล้วต้องย้อมดำนะคุณผู้ชม
เพราะเลือดมันอาบมากเนี่ยฝรั่งต้องคอยมาช่วยไว้ค่ะ
แล้วก็พระก็ยังยืนอยู่ทางขวาที่บอกว่าเนี่ยสวมแค่ครึ่งตัวนะคะ
แล้วถอดจีวงจีวอนหมดเลย เออเหลือครึ่งตัวนะคะ
คลิปนี้เนี่ยผู้บาดเจ็บก็คือนายนิวัฒน์ประจันตเซน
ขออภัยค่ะผู้ที่ก่อเหตุค่ะคือนายนิวัฒน์ประจันตเซน
วัยห้าสิบสี่ปีอดีตพระภิกษุรูปหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ในอาการคุ้มคลั่งเลยค่ะ
ใช้มีดทำร้ายชาวบ้านแล้วก็ไล่ทำร้าย
นายนารินอัครโชธกวนิษฐ์อัครโช
กวนิษฐ์นะคะวัยสามสิบปีผู้ชายที่บาดเจ็บนี่แหละค่ะ
ซึ่งตำรวจก็มารวบตัวพระรูปนี้ไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงแรมบนถนนเยาวราช
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่า
ก็ผู้บาดเจ็บนั่นแหละไปขอเงินพระแล้วพระไม่ให้
ก็เลยไปท้าทายจนพระบันดาลโทษะ
ก่อเหตุกระหน่ำฟันจนอาการสาหัสเลย
ครับทีนี้เนี่ยนะฮะไปดูล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเรา
ได้ไปพูดคุยกับนายวีรวงอัครโชติกวนิษฐ
ซึ่งเป็นพ่อของนายนารินผู้บาดเจ็บชี้แจงแบบนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยนะลูกชายเห็นพระพิสุรูปนี้
ท่าทางมีพิรุษเอ๊ทำไมมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจังเลย
ก็เข้าไปเหมือนตักเตือนไปต่อว่าท่าน
พยายามจะนำส่งให้กับตำรวจ
ซึ่งมันมีป้อมตำรวจอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่
แต่สุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ถูกกระหน่ำฟันโดยเฉพาะที่คอแผลลึกมากครับ

หลังเกิดเหตุก็มีข่าวออกมาต่างนานา
ลักษณะว่าลูกชายไปขอเงินพระก่อน

ปกติลูกชายนั้นเป็นคนธรรมธรรโม
ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น

อยู่ชมรมพระพุทธศาสนาด้วย
แล้วแน่นอนครับเขาเป็นคนชอบทำบุญ
พอเห็นพฤติกรรมของพระไม่เหมาะสมแบบนี้มันเป็นการทำลายศาสนาไง
ก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
แล้วก็อาจจะถึงข่าวเคราะห์ก็ว่าได้ซึ่งครอบครัวตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จากว่าลูกชายนั้นเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านแล้วมาถูกกระทำแบบนี้เกินกว่าเหตุ
ไม่น่าจะต้องมามาทำร้ายกันขนาดนี้นะครับ ค่ะ
คือน้องเขาคิดว่าพระรูปนี้เป็นพระปลอมกำลังเรียอะไรเงินอยู่
ก็เลยจะพาไปหาตำรวจนี่ครับให้ตำรวจเขาจัดการ
เพราะน้องเขาอยู่ชมรมพุทธเขาเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องทางด้านนี้เขาจะจะนั่นมากนะครับ
ก็เป็นคนเรียบร้อยดีฮะไม่ไม่ไม่ไม่
เกเลไม่อะไรครับ เป็นคนธรรมธรรโมด้วย
ใช่ครับอยู่ชมรมพุทธด้วยครับ
ถ้าเขาเห็นอะไรแบบแบบด้านด้านเกี่ยวกับด้านถ้าไม่ถูกต้องก็จะ ไม่ยอม
ทีนี้หลายคนก็อยากรู้นะคะว่าอาการของนายนารินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดแพทย์บอกว่าสมองตายนะคะเพราะว่าเสียเลือดมากจากที่เกิดเหตุนะคะ
ประกอบกับที่คอเนี่ยมีแผลลึกลึกกว่ายี่สิบเซนติเมตรเลยนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่คุณหมอทำได้ก็คือให้ยากระตุ้นลมหายใจ
ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็จะยื้อให้ถึงที่สุด
ตามความประสงค์ของญาติแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ส่วนพระที่ก่อเหตุเป็นพระจริงเป็นพระจริงแล้วก็ชอบออกมาเดินทุดงที่เยาวราชเนี่ยบ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่น่าจะมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะฮะก็จับศึกไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องศึกแล้วค่ะแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะเพราะว่านี่ก็เทียบเท่าฆ่าคนตายค่ะ
ใช่ครับอาการเขาก็หนักมากทีเดียวนะครับ